เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
วัย หนี้สินเรื่องบ้านเท่าไหร่คุณโอคะ

มาอยู่เกาะพะงันนี่สิบหกปีแล้วค่ะ
ครอบครัวของป้าอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
ครอบครัวของป้าเจอวิบากกรรมมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งค่ะ
เริ่มจากลูกสาวอ้อมป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ รักษา

หมดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นแสนค่ะ

ติดเชื้อในกระแสเลือดเฉียบพลันค่ะ

ตอนนี้รายการร้องได้ล้านก็มาถ่ายทำลูกแล้ว
ลูกจะทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด
เดี๋ยวแม่ได้ไปอยู่ด้วยกันนะแม่นะ
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่
ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
ประเทศนะครับเวลาของเรามาแล้วครับพร้อมวง
กันเข้ามาเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับทุกวัน
วันจะเจอหน้าเราสองคนนี้นะครับเพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ก็เป็นการต่อสู้กันนะครับ

ของเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งครับ
ผู้ที่พลาดพลั้งเราก็มีเงินทุนปลอบใจ

แต่ว่าถ้าเกิดทำได้ดีกว่านั้นครับ

เรายังอยู่ในยกที่สามของศึกชิงล้าน
ระหว่างนักสู้มุมแดง
โอพยาบาลสาวในเรือนจำ
ผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน
พบกับคุณสุเทพจากมุมน้ำเงิน
พ่อค้าข้าวโพดคนขยัน
ที่ทำทุกวันเพื่อแม่พ่อ
ซึ่งร้องจบไปในครั้งที่แล้ว
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณโอ

มาเอาใจช่วยนักสู้ทั้งสองกันครับ
หน้านักสู้ชิงล้านคนเก่งของเราทั้งคู่ วันนี้คุณโอก็แน่นอนมากับ สามี ครับ
นั่งอยู่ด้านล่างแล้วนะคะยินดีต้อนรับคุณแจ็คด้วย แจ็คนะครับสวัสดีครับ และแน่นอนคุณสุเทพนะครับกับครอบครัวของคุณสุเทพมีพี่สาวชื่อคุณน้องและหลาน
คุณสาธิตสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วคุณสุเทพ ร้องไปแล้ว ร้องไปแล้วครับ ครับผมจดหมายผิดซอง พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปสนีย์จ่าหน้าซองถึงพี่สอดซองสีนี่ไม่ใช่ใคร นะฮะคุณผู้ชมที่คาใจกันอยู่ในวันนั้นวันนี้ได้รู้แล้วล่ะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้
คงจะเป็นหน้าที่ของคุณโอต่อไป เพราะฉะนั้น ครับ เชิญ ครับคุณสุเทพครับ งั้น เป็นขออนุญาตส่งคุณสุเทพนะคะ ลงไปนั่งกับครอบครัวก่อนนะ คะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริมานามสกุลธานีกุล อายุ สามสิบสอง ปี ชื่อเล่นชื่อโอ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ ปฏิบัติหน้าที่ที่เรือนจำกลางระยองค่ะ นักส
ของเราในวันนี้ชีวิตของเธอต้องเข้าและออกเรือนจำเป็นประจำทุกวัน
เพราะเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ปฏิบัติหน้าที่สถานพยาบาลเรือนจำกลางจังหวัดระยอง
ในอดีตค่ะ หนูเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่งจะแต่งงานกันค่ะ
ได้ไปซื้อรถค่ะหนึ่งคันโดยที่หนูเป็นคนกู้คนเดียว
แล้วก็ได้ไปซื้อบ้านบ้านหลังนี้คือหนูจะเป็นผู้กู้หลักและเขาเป็นผู้กู้รอง
แต่งมาได้สองเดือนค่ะวันนั้นแฟนเขาไปคุยเรื่องงาน
เกิดอุบัติเหตุก็คือรถคว่ำอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านที่หมู่บ้านที่หนูซื้อ
แล้วเขาขับรถชนเสาของกรมโยธาแล้วพลิกคว่ำลงในคลอง
มีจดหมายเข้ามาค่ะจากทางธนาคารเรื่องรถกับเรื่องบ้าน
รถเนี่ยค่ะก็คือทำประกันชั้นหนึ่งไว้อยู่แล้ว
ในกรณีที่เสียชีวิตไม่ต้องผ่อนต่อแต่พอในความเป็นจริง
ทางนิติวิทยาศาสตร์แจ้งว่ามีแอลกอฮอล์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ประกันจะไม่จ่ายค่ะ นอกจากจะมีหนี้สินเรื่องรถที่ต้องชำระประมาณ
สี่แสนแปดหมื่น บาทแล้วหนี้สินเรื่องบ้านก็ตามเข้ามา
รวมรถกับรวมบ้านตอนนี้ก็ประมาณหกล้านกว่าค่ะ
รู้สึกชีวิตไม่รู้ว่าจะสู้ได้ขนาดไหนอะค่ะ มาเอาใจช่วยโอพยาบาลสาว
ที่พร้อมจะชดใช้หนี้สินในอดีต
และก้าวไปข้างหน้ากับสิบบทเพลง
เพื่อสู้บนเวทีแห่งนี้

คือด้วยความที่หนูเป็นคนกู้หลัก
แฟนเก่าก็คือเป็นคนที่เสียชีวิตนะคะก็คือเป็นคนกู้รอง
หนูก็พอผลออกปุ๊บหนูก็ได้ไปตามที่บริษัทที่เขาทำเรื่องบ้าน
ปรากฏว่าพอไปตามแล้วเขาบอกว่าน้องคะไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ามี สาม เงื่อนไขที่ได้แจ้งก่อนหน้านี้ก็คือ
คุณฆ่าตัวตายสองคุณไปฆ่าบุคคลอื่นสามมีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด

หนี้สินเรื่องบ้านเท่าไหร่คุณโอค่ะ
ก็ถ้าหักจากที่เป็นเรื่องรถก็ประมาณห้าล้านกว่าค่ะ
ณตอนนี้ทั้งบ้านทั้งรถคุณโอต้องผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่
ก็ถ้าทั้งรถทั้งบ้านตอนนี้คือที่ส่งก็ประมาณสามหมื่น
โหหนักเหมือนกันนะ

นะฮะหมื่นห้านี่ยังไม่ได้หักอะไรเลยนะ

ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายในการมีชีวิตอยู่

ให้มายืนไหวให้มาอยู่ไหวได้ยังไง
คือตอนนั้นด้วยความที่ว่าจริงชีวิตนี้คือรู้สึกว่าจบแล้ว
เป็นอายุแค่แบบว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วเจอปัญหานั้นนะคะ
แล้วณปัจจุบันคุณลุงออกกำลังใจมาจากไหน?
ก็กำลังใจหลักก็คือมาจากพ่อกับแม่ ค่ะ
แล้วก็มีแฟนก็คือมีลูกหนึ่งคน
ค่ะเพิ่งสองขวบหกเดือนค่ะ

ก็ในรายการของเราก็ขอให้คุณโอสำเร็จกันแล้วกัน

คุณสุเทพร้องไปแล้วนะครับคราวที่แล้ว
วันนี้ก็เป็นของคุณโอกันบ้างนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณโอมาเลยครับ
นี้ยากง่ายยังไงคะคุณโอ ยากค่ะ

อีสานเยอะค่ะ น้องมีผัวแล้วค่ะ ค่ะ ชื่อเพลงว่าอะไรคะ โอ้

เพลงนี้ ของพี่ดอกอ้อกันอ่า
พี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดอกอ้อทุ่งทอง ก้านตองทุ่งเงิน เจ้าตัวบอกเลยนะครับว่าเพลงนี้ค่อนข้างยากนะฮะถ้าอย่างนั้นตัว
ช่วยนะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
ในยกที่สามนี้คุณโอครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
เพลง มาครับ
สองขาคู่นี้ ที่มันเคยเดินเคียงอายสองแก้มที่เคยมอบให้บ่เสียดายมันดอกอายจ้า
น้องฮู้โตดี มื้อนี้มันเบิดเวลา
จะพาอ้ายควงออกหน้าสู่สายตาของ
งประชาชนบ่อยากให้ไผ แนมอายเป็นคนบ่ดี
ลืมสาหอยก็จากนี้ อย่าได้มีคำว่าลูตน
น้องมันโมราจะยอมน้ำตาล่วงหล่น
ก้าวขาออกไปให้พ้น
จากจอมโจรที่มีสอง
ใจ บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
ฮักปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ
ให้อายไปสา ไปหาเอาผู้ใหม่
ผู้หญิงในโลกมากมายดีกว่าน้องหลายเขายังรอ
พี่สองตาคู่นี้ที่มันเคยมองตา
ลบทิ่มจากซิมหัวใจ ตอบโรบ่ได้อีหลี
อายมาช้าไปเลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาหอยก็จากนี้ขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้ว
ลืมสาหอยก็จากนี้ขอโทษอีหลี น้องมี ผัวแล้ว อ่านะฮะ แม่ก็เรียกว่า ร้องกัน ร้องกันเต็มกำลังเลย ทำนองมันแบบบิดไปบิดมานะ ร้อง ยากนะคะเพลงนี้ค่ะ เนาะ
แต่โอ๊ยทำไมคุณโอมไม่ใช้ตัวช่วยน่ากลัว
ผัวแล้วนะครับเรียกได้ว่ายกนี้หนักหนาสาหัสพอสมควร
สำหรับสองท่านนะครับทั้งคุณสุเทพทั้งคุณโอเลยนะฮะ
ยกนี้ไม่หมูเลยก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าจะออกมาในรูปไหนนะครับ
ขอให้โชคดีทั้งสองท่านนะคุณสุเทพนะคุณโอด้วยนะครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณสุเทพและคุณโอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
คิดว่าจะเอาที่ไปจำนองก็ยังคิดว่ามีความหวังกับรายการร้องได้ให้ล้านอยู่ครับ
อยากจะมาร้องก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ครับ

ต้องการเงินทุนทั้งหมดประมาณสองแสนค่ะเพื่อที่จะไปใช้หนี้ค่ะ
แล้วก็ใช้เรื่องของดอกที่เป็นทั้งรถแล้วก็ทั้งบ้าน
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณสุเทพและคุณโอ ร้อง

และผู้ที่ร้องได้นะครับ

คุณโอครับ นักสู้ชิงล้าน ครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับเราอยากเห็นนักสู้ชิงล้านทั้งคู่ไปได้ไกลที่สุดให้เป็นถึงยกสิบด้วยซ้ำแต่ว่านี่แหละฮะการแข่งขันก็ย่อมมีการผิดพลาดผิดนิดเดียวเองนะครับ
แม้นเจ้ามีชายอื่นเจ้าอย่า เพราะฉะนั้น ครับ ครับคุณโอนะครับก็สามารถชิงเงินทุนสะสมในยกที่สามมาได้นะครับคุณโอรับไปนะครับในตอนนี้นะครับ สามหมื่น บาทครับ เกมระหว่างคุณโอคุณสุเทพค่ะจบลงค่ะ
ส่วนคุณสุเทพตามกฎิกาของเรานะครับเราก็มีเงินทุนปลอบใจมอบให้นะครับ
ไม่ให้กลับบ้านมือเปล่า ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องการเดินทางนะครับที่พักค่ารถค่าลาอันนี้ เราดูแลต่างหากอยู่แล้วนะครับเป็นเงินทุนปลอบใจให้คุณสุเทพไปนะครับ ห้าพัน บาทครับ ครับผม ครับผมค่ะ ครับผม
เท่าของคุณพี่สุเทพมาก่อนอยากให้ลองแวะไปชิมกันค่ะ
สดหักสดต้มสดทุกวันนะครับ
ไม่มีการเก็บไว้ทั้งสิ้นนะครับไปเยี่ยมเยี่ยนกันได้
แล้วก็ขอให้กิจการทั้งสองกิจการนะครับ
ข้าวโพดทั้งปลาของคุณสุเทพเจริญรุ่งเรือง
ขอให้คุณแม่แข็งแรงด้วยนะคุณพี่สุเทพนะ ค่ะ ครับขอบคุณมากครับผม เอาละครับ
ขอขอบคุณคุณสุเทพนะครับขอบคุณมากครับคุณสุเทพ
น่าเสียดายแทนคุณสุเทพจริงครับ
ที่ต้องจบเส้นทางเพียงยกที่สามนี้เท่านั้น
แต่เรายังมีเงินทุนปลอบใจให้คุณสุเทพไปทำตามฝัน
ขอขอบคุณพ่อค้าคนขยันผู้มีลมหายใจในทุกๆวัน
เพื่อพ่อแม่คนนี้ที่มาสู้

กับผู้ชมในรายการร้องได้ให้ล้าน
สู้ต่อไปนะครับคุณสุเทพ
ร้องได้ให้ล้าน ผู้ท้าชิงคนใหม่
ชินแม่ค้าไก่ทอดจากเกาะพงัน
ผู้มีความฝันอยากจะกลับไปดูแลแม่
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าชิน ชื่อจริง นัชชา นามสกุลยิ่งสันเทีย อายุ ห้าสิบสอง ปี
มีอาชีพขายไก่ทอดแล้วก็รับจ้างเย็บผ้าอยู่ที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ป้าชินแม่ค้าขายไก่ทอดและช่างเย็บผ้า
ผู้ที่ใช้ชีวิตกว่าสิบหกปีอยู่ที่เกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ป้าเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มาอยู่เกาะพะงันนี่ สิบหก ปีแล้วค่ะ
ครอบครัวของป้าอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
คนที่หนึ่งคือลุงอุดมค่ะ สามีของป้าค่ะ อายุห้าสิบหกปีแล้วค่ะ
ขาแกก็ไม่ค่อยดีค่ะ ทำให้ป้าเป็นห่วงค่ะ
คนที่สองตัวของป้าเองค่ะป้าเป็นโรคหัวใจโตค่ะ
มันเหนื่อยนอนบางทีมันก็ลืมหายใจ พอรู้สึกตัวขึ้นมานะมันเหมือนมีอะไรคาอยู่
บางทีต้องปลุกสามีลุกขึ้นมาให้ดูให้ใครก็พาไปโรงพยาบาลกลางคืนนะคะ
คนที่สามชื่ออ้อมค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ลูกของป้าไม่สมบูรณ์ค่ะ สมองไม่ดีค่ะ
คนที่สี่ก็ลูกของน้องอ้อมค่ะอายุสี่ปีค่ะป้าเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดแล้วค่ะ
ชื่อน้องอุ้มบุญค่ะ หลานอยากเข้าโรงเรียนค่ะ แต่ว่าป้าไม่มีเงิน ซื้อเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่าสิบสองปีที่ผ่านมาชีวิตของป้าชินจมอยู่กับกองน้ำตา
เพราะโชคชะตาที่ไม่เคยจะเป็นใจและยังบันดาลให้สมาชิกในบ้านของป้าชินต้องมีอันล้มป่วยไปทีละคน
ซึ่งป้าชินเรียกมันว่าวิบากกรรม
ครอบครัวของป้าเจอวิบากกรรมมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งค่ะ
เริ่มจากลูกสาวอ้อมป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
ตอนที่หมอบอกว่าลูกป่วยเป็นมะเร็งแม่มืดไปหมดทำอะไรไม่ถูก
มันหัวใจสลายค่ะพอมองเห็นลูกลูกเราอดโอยแบบปวดแผล เวลา
ล้างแผลทรมานมากค่ะเห็นลูกร้องรักษาห้าปีค่ะห้าปีนี้ป้าขึ้นเรือลงเรืออยู่ตลอดค่ะ
ลูกสาวจนกระทั่งอาการดีขึ้นเคราะห์ร้ายก็กลับหันหน้ามาซ้ำเติม
คุณพ่อของป้าชินต่อทันทีคุณพ่อของป้าป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
รักษาตัวนานกว่าสามปีจึงเสียชีวิตเมื่อพ่อเสียชีวิตแม่ของป้าชิน
ก็ป่วยเป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือด แม่ของป้าก็ป่วยค่ะ
ติดเชื้อในกระแสเลือดเฉียบพลันค่ะเขาโทรมาบอกป้าก็ต้องลงไปดูแลแม่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ค่ะ
ตอนที่ไปเห็นป้า ไม่คิดว่าแม่จะเป็นขนาดนั้น แม่ก็รักษาอยู่โรงพยาบาลอยู่ประมาณครึ่งเดือนค่ะ
หลังจากโชคชะตาถาโถมให้สุขภาพของคนในครอบครัวของป้าชิน
ต้องมีอันล้มป่วยไปทีละคนแต่ยังไม่ทันได้ข้ามวัน
สามีของป้าชินก็ประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
ส่งผลให้เกิดอาการที่ขาและหลังต้องเจ็บปวดทรมานมาจนทุกวันนี้
รวมระยะเวลาที่ครอบครัวของป้าเจอวิบากกรรมมาสิบสองปีค่ะ
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งยันปีหกสองค่ะ
รู้สึกบางทีก็น้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง
แต่คิดไปก็มันเป็นวิบากกรรมของครอบครัวของเราที่เราสร้างไว้แต่ปางก่อน
ป้าชินยึดอาชีพขายไก่ทอดอยู่ในตลาด
แต่การค้าขายก็ไม่สู้จะดีทำให้ป้าชินเกิดความเครียดทุกวัน
อาชีพขายไก่ก็ไม่ดีค่ะ เพราะว่าขายของบางทีก็ขาดทุนส่วนมากค่ะ
มีความหวังว่าวันนี้จะขายดีแต่มันก็ไม่สมหวังค่ะ
อีกอาชีพหนึ่งป้าก็รับเย็บผ้าค่ะ ก็มีบ้างไม่มีบ้าง
ความหวังเดียวของป้าชินตอนนี้ก็คืออยากกลับบ้านไปดูแลแม่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งตอนนี้แม่ของป้าชินก็แก่ชะลาลงทุกวัน
และที่สำคัญนี่คือคำสั่งเสียคำสุดท้ายของพ่อป้าชินก่อนที่จะสิ้นใจ
ให้ถึงเป้าหมายให้ได้นะครับป้าชิน

เชิญเลยค่ะ

ขออนุญาตเรียกเรียกคุณชินกันแล้วกัน

วันนี้ป้าชินมากับครอบครัวด้วยค่ะ

มีลูกสาวน้องอ้อมคนโตแล้วก็ลูกป้าคนเล็กค่ะ

ป้าชินค่ะแล้วทำไมไม่เอาคุณแม่ไปอยู่ด้วยที่เกาะพงันนะคะ
แม่แก อยากไปแต่แกนั่งรถนั่งเรือมันลำบาก

นั่งรถนั่งเรือก็คืนนึงกับอีกก้อนวัน

เห็นบอกมีสิ่งที่เจ็บปวดและทรมานที่สุด
นั่นคือคำสั่งเสียของคุณพ่อแล้วป้าชินทำไม่สำเร็จ
พ่อบอกไว้ว่าไงคะป้าชิง

ถ้าพ่อสิ้นบุญไปให้ป้าเนี่ยกลับไปอยู่ดูแลแม่
แล้วเป็นเพราะเหตุอะไรถึงไม่ได้เจอกันเลยสองปีครับป้าชิน

แม่นะครับสวัสดีครับ

ถึงนะแม่นะ โอ้ย อ่า

หนูไม่คิดว่าหนูจะมีวันนี้นะแม่นะ อ่า เดี๋ยวคุณยายนั่งเก้าอี้ก่อนค่ะ คุณยายยังดูแข็งแรงมากเลยนะครับยังเดินเหินยังโอ้โหใช้ได้เลย
ขอบคุณทีมงานขอบคุณกรรมการและทีมงานทุกท่านนะคะและทางรายการด้วยที่ให้โอกาสป้าค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ชินอยากบอกอะไรคุณแม่คะ บอกว่าหนูรักแม่นะแม่นะ
ค่ะดีใจมากค่ะนะ
งั้นเดี๋ยวให้ป้าชินนะคุยอะไรกับคุณแม่ขอพรคุณแม่
ถ้าได้ตังค์ตามเป้าจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันนะเชิญค่ะพี่ชิน
หนูก็ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกไปนานๆนะแม่นะ
งั้นเดี๋ยวส่งคุณยายเนอะให้คุณยายไปนั่งข้างล่างเนอะ
แล้วเดี๋ยวให้ป้าชินร้องเพลงขอบคุณคุณยายนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณยาย
ให้ร้องกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องราวชีวิตพวก
ว่าลักษณะจะมีเรื่องให้คุยเยอะเลยล่ะ
คุณชินบอกกับทางบ้านให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะว่ามารายการของเราต้องการเงินเท่าไหร่เอาไปทำอะไร ป้าต้องการเงินสองแสนบาทค่ะ จะ
ใช้หนี้เขาแล้วก็จะได้กลับเป็นค่าเดินทางไปอยู่กับแม่ค่ะไปซ่อมแซมบ้านค่ะ ค่ะ ครับ

ก็มาเริ่มต้นยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของคุณชินมาเลยครับ
เพลง

ตัวช่วยให้นะครับคุณชินสามตัวช่วยใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณชินในยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับก็ขอให้โชคดี
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
เจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ยามเมื่อเขาร้างไปไกลใจก็ยังนึกวันวัน
นี่อีกสักกี่วันถึงมา
ดินอ้างวางระทมคืนคมตรมเศร้า
ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ
ดินเรียกเขาขึ้นมามาบอกเขาเถิด
ดินขาข้าคอย
อภัยเธอ
ดิน ได้แนบซบไอกลิ่น
ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็พลอย
อุ่นจากรักที่ฟังรอยอุ่นน้อยๆประทับใจ
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก ช่วยฝากซากรักเศร้าของ

เกิดอะไรขึ้น เป็นไงครับ มันตื้นตันค่ะ ดีใจเหรอคะที่ได้เจอคุณแม่ ดีใจมากค่ะ นี่แล้วมีโอกาสได้ร้องเพลงให้คุณแม่ฟังด้วย ค่ะ
เพลงนี้ก็ความหมายดีทีเดียวก็ฝากดินนะครับผ่องศรีวรนุชนะครับเดี๋ยวให้คุณโอขึ้นมาคุยกับคุณจินให้ให้กำลังใจนิดนึง
อย่างสองคนยังไม่เคยเจอกันเลยเชิญเลยครับคุณโอมาได้
คุณโอฟังเรื่องราวของป้าชินไปแล้วเป็นไงบ้างคะ?
คือว่าสิ่งที่ป้าชินเจอค่ะ อาจจะมีคนที่เจอเยอะกว่าป้าชินก็ได้ นะคะ แต่ว่าหนูอยากเป็นกำลังใจให้ป้าชินนะ คะ ค่ะ ค่ะ
ป้าก็ฝากน้องมาด้วยนะให้รักแม่เยอะๆนะลูกนะ

ทีมงานของเราได้ทำความฝันของคุณชินให้เป็นจริงด้วยการพาคุณแม่มาพบในรายการ
เพราะความรักและกำลังใจจากแม่เป็นแรงผลักดันให้คุณชินร้องเพลงนี้ได้จนจบช่วงหน้า
เรามาฟังเสียงของแชมป์เก่าอย่างคุณโอกันครับ

ให้ล้าน ร้อง
แต่ว่าคุณโอนี่มีเงินของตัวเองแล้วสามหมื่นบาท

สบายใจแล้วค่ะ เนอะอุ่นใจเนอะ

แต่ว่าหลังจากนี้เส้นทางกับคุณชินนะฮะ
ก็ขอให้แบบว่าเกี่ยวก้อยกันไปกันแล้วกันอืม
รอบนี้เป็นตาของคุณโอนะคะพร้อมยัง มา พร้อมค่ะ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทร
ยกที่หนึ่งของคุณโอมาเลยครับ
อืม เพลงอะไรครับ กอดคนนอกใจของพี่นางสิริพรค่ะ ค่ะ
ถ้าถามความร้องยากง่ายเป๊กว่าเพลงนี้น่าจะง่ายกว่าน้องมีผัวแล้ว
เพลงเพลงน้องมีผัวแล้วยากกว่าค่ะ ค่ะ งั้นเพลงนี้ก็เบาใจได้ในยกนี้
ในการเริ่มต้นยกของคุณโอเนอะพอได้ค่ะค่ะตัวช่วยนะครับ
เรามีให้ใช้เหมือนเดิมนะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
ตลอดทั้งการชิงล้านคุณโอครับยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ
ยกที่หนึ่งครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้
ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้
ที่นอกประตู หัวใจหักเฮา
สุขซ่อนความเศร้าคมใจนะ
วเหน็บ
กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว
ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว
อาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด
ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย
ยังอยากให้รักยังอยู่
โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้
ว่าชีวิตคู่
สองเรายังสุขล้น
คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง
ทั้งดีทั้งเก่งโบสถ์ให้ท่วมทน

ยับเยินเหลือทน
ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเรา ทุกคืน
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด
ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย
ยังอยากให้รักยังอยู่
โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้
ชีวิตคู่
สองเรายังสุขล้น
โกหกใจตนโอ้ โอ้ยหลอกคนที่รู้
ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น
กอดคนนอกใจนะครับสิริพรอำไพพงศ์
แล้วคนร้องตรงนี้ล่ะคะเป็นไงบ้างคะคุณโอ

เอาละครับตอนนี้จบยกที่หนึ่ง

แล้วทั้งสองท่านมาถึงตอน

ขอเชิญคุณชินด้านบนเวทีเลยครับ

จากคนละที่คนละทาง

ขอให้โชคดีทั้งสองท่านนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ครับ นักสู้ชิงล้าน

ทั้งคู่สะสมเงินทุนร่วมกันค่ะ

ค่ะ
เอาละวันนี้เริ่มต้นกันด้วยความสดชื่น
ก็ต้องมาดูกันในคราวหน้านะครับคุณผู้ชม
เชียร์สองท่านนี้นะครับว่าจะไปได้ถึงยกไหนนะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
เกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่
คุณผู้ชมค่ะชีวิตต้องสู้สิคะ
เราอย่าแพ้ขนค่ะเพราะขนาดขนยังลุกสู้เลยค่ะ
ก็ต้องสู้กันครับ
ชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องดิ้นกันไปนะครับ

ผ่านยกที่หนึ่งไปได้สำเร็จทั้งคู่
วันนี้เข้มข้นทั้งเรื่องราวชีวิตและเกมการแข่งขัน
ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะมีเหตุการณ์เรียกน้ำตาแบบนี้อีกหรือไม่
มาร่วมเป็นกำลังใจให้นักสู้ทั้งสองกันต่อ
พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม

ผมขอส่งไม้ต่อให้โอกับพี่ชินนะครับ

เป็นกำลังใจให้ได้ล้านทั้งสองคนนะครับ

ทีแรกยังไม่รู้นะว่าเขาป่วยเป็นมะเร็ง
คือขาเป็นตุ่มเหมือนยุงกัดอย่างนี้เหรอคะ

ทีนี้มันขึ้นถึงจนจะได้ตัดขาแล้ว

ประทับใจอะไรในตัวคุณโอบ้างอะคะ
เขาเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคน

แต่พอกลับไปคิดถึงใจตัวเอง
ผมรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วผมมีความสุข
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแสกระแสกระแสกระแสเข้ามาสิ
คุณชินและคุณโอร้อง
ได้เพียงหนึ่งคนครับ
ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง